แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วตุ๊กตาลูกเทพจะถูกเก็บอยู่ตรงไหน
บ้างตามระเบียบแล้วก็ข้อปฏิบัติค่ะ

ก็เป็นการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล
เขากำหนดให้นำสัมภาระติดตัวขึ้นเครื่องได้ไม่เกินคนละเจ็ดกิโลกรัม
อันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เดินทางขึ้นเครื่องบิน
สัมภาระที่ว่าที่นำขึ้นเครื่องนี้ต้องเก็บเอาไว้ที่เก็บบนเหนือศีรษะที่นั่ง
หรือใต้เบาะที่นั่งเท่านั้นค่ะส่วนสัมภาระที่เสี่ยงต่อการเสียหาย
อย่างเช่นเครื่องดนตรีเอ่ยกระเป๋าแบรนด์เนมเอยหรือตุ๊กตาลูกเทพ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้โดยสารและผู้ให้บริการนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าใช้จ่ายแพงขึ้นสองเท่าเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มันมีคำถามวิพากษ์วิจารณ์มาจากคนที่มีกระเป๋าแบรนดเนมไปแล้วเป็นล้าน
เขาบอกถ้าตุ๊กตาลูกเทพนั่งเก้าอี้ได้
เขาก็เสียดายเขาไม่อยากเอากระเป๋าเขาขึ้น
บนช่องเก็บสัมภาระด้านบนหรือไว้ใต้เก้าอี้
เขาเอากระเป๋าแบรนดเนมของฉันวางได้ไหม

ซื้อที่นั่งเพิ่มได้ไหมมันก็เป็นคำถามอีกไงคุณ
จริงไว้บนตักก็ได้ไหม
แต่ว่าตอนที่เครื่องเทคออฟเนี่ย
อันนี้ก็เป็นกฎของเขา ค่ะ ก็ต้องไว้ข้างใต้
เขาก็เลยถามว่าฉันเอากระเป๋าแบรนเนมคาดเข็มขัด

ก็เป็นบริการสำหรับผู้ที่มีรูปร่างใหญ่
ยกตัวอย่างเช่นอย่างสายการบินแอร์ฟรานซ์
เขาจะแนะนำให้ผู้โดยสารที่มีรอบเอวเกิน ห้าสิบสาม นิ้ว

เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นบินด้วย
รวมถึงบางทีถ้าที่นั่งเล็กเกินไปเนี่ย

ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมกับเด็กเล็กอายุไม่เกินสองขวบ
จะไม่สามารถซื้อที่นั่งได้สองที่นั่ง

จำเป็นต้องระบุชื่อผู้โดยสารบนบัตรโดยสารด้วย

พูดถึงการระบุเลขที่นั่งค่ะ
ผู้โดยสารสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งบางสายการบินก็รวมราคาการเลือกที่นั่ง

จะไม่สามารถเลือกที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินได้นะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บริเวณสวนหน้ากลาง
แล้วก็ท้ายลำเครื่องบินนั่นเองค่ะ
ก็หลักแล้วที่เก็บสัมภาระก็มีอยู่สองที่
บนศีรษะ หรือไม่ก็ใต้เบาะที่นั่ง ครับ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมก็ดี
ถ้าเก็บไว้ข้างบนศีรษะเฉพาะเครื่องเทคขึ้น อ่าฮะ
แล้วพอขึ้นแล้วแล้วจังหวะที่เขาอนุญาตให้ปลดเบลต์ได้

ถ้าเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนกระเป๋าคนอื่นทับ
จนเรียกว่ามีสภาพบิดเบี้ยวหรืออะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถือว่ารับได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสากล

แล้วก็ปลอดภัยในการเก็บสัมภาระต่าง คือเรื่อง